ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการไปดูเหตุการณ์ที่
หนองบัวลำพูนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้ที่สูญเสียสามสิบหกศพนะฮะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ นี่คือพิธีฌาปนกิจจริง
ร่างของผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือวัดราชสามัคคีนะครับ
ทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุลแล้วมีการอัญเชิญเพลิงพระราชทาน
ดำเนินการชาปนกิจร่างไร้วิญญาณ ซึ่งที่วัดนี้นะครับมีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ทั้งหมด สิบเก้า ศพนะครับ
โดยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ พระสงฆ์ได้นำเพลิงพระราชทานวางลงที่เชิงตะกอนของคุณครูและลูกชาย
ที่ถูกผ่าออกมาเป็นเชิงตะกอนแรกนะครับจากนั้นตามด้วยร่างของเด็กอีกสิบแปดศพ
ซึ่งแสงเพลิงพระราชทานดำเนินไปถึงในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที
จากนั้นก็ดับมอดลงทั้งหมด สิบเก้า เตาเชิงตะกอน โดยเจ้าหน้าที่นำสแลนมากันพื้นที่เอาไว้
ให้เพียงญาติและครอบครัวได้อยู่ใกล้ชิดเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ระหว่างที่เพลิงพระราชทานดำเนินไปนั้น
หลายคนที่มาร่วมพิธี ยังคง โศกเศร้าและทำใจไม่ได้
ร้องไห้กันตลอดเวลานะครับ บางคนก็เป็นลมล้มพับไปก็มีนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางกู้ภัยที่เข้ามาช่วยปฐมพยาบาล ส่วนญาติพี่น้องครอบครัวก็ช่วยกันปลอบใจครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งบรรยากาศที่วัดทั้งสามแห่งในวันนี้ค่ะ
ญาติได้ทยอยไปเก็บเท่ากระดูกและอัฐิของผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปทำบุญตามประเพณีทางภาคอีสานนะคะ
ทั้งสามวัดเลยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนี่คือที่วัดราชสามัคคีก่อนค่ะ
วันนี้มีการทำพิธีเก็บเท่ากระดูกที่บริเวณเชิงตะกอนเผาศพ การเก็บเท่ากระดูกเป็นไปตามประเพณีอีสาน
จะให้พระสงฆ์เก็บอัฐิเป็นอันดับแรกนะคะจากนั้นก็ตามด้วยญาติทยอยเก็บเท่ากระดูก
โดยจะให้ผ้าตะข่ายกรองเศษเท่าฐาน แล้วใช้พรมน้ำอบน้ำหอมที่เตรียมมา
จากนั้นก็นำอัฐิบรรจุใส่โกรธเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศล
ส่วนเท่าอัฐิที่เหลือจะใส่หม้อดินไปฝังตามประเพณีท้องถิ่น
คือปกติชาวอีสานจะไม่นิยมนำไปลอยอังคารนะคะหลังจากเก็บเท่ากระดูกเสร็จเรียบร้อย
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลสวดบังสุกุลภายในศาลาการประเรียน
ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของผู้ที่เสียชีวิต
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ตั้งใจมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทุกคน
เพราะว่าเห็นเด็กทุกคนมาตั้งแต่ยังแบบเบาะ
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ค่ะ
บอกเพิ่นมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ได้ หยาดน้ำได้ทำบุญทำกุศลให้
จ้า ให้พบจุ่มไหม
ไปอีกวัดหนึ่งนะคะวัดศรีอุทัยนะคะ

หลังพิธีพระราชทานเพลิงศพเสร็จสิ้นค่ะ
นำมาชาปนกิจในเตาเผาไฟฟ้า
ซึ่งเป็นร่างของพนักงานกองช่างอบตอุทัยสวรรค์
เป็นอดีตนักกีฬาทีมฟุตบอลหนองบัวลำพู เอฟซี
วัดนี้เป็นการชาปนกิจด้วยเตาไฟฟ้าเก้าร่างค่ะ
ทำให้ร่างสุดท้ายแล้วเสร็จ หกนาฬิกา ที่ผ่าน มา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเฮ็ดงานที่นี่ ตลอด
พนักงานช่างอบตหัวหน้างานของผู้เสียชีวิต
มาบอกลาลูกน้องเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมทั้งร่ำไห้และพูดว่าไปดีนะ
เดี๋ยวงานที่ค้างไว้หัวหน้าสารต่อให้เอง
ขณะที่ครอบครัวอยู่ข้างเตาเผาแบบไม่ห่าง

เชิญเชิญครับเชิญเชิญ มันจะเห็นหน้าพวกน้องอืม สุดท้าย ครับ รถสุดท้าย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเฮ็ดงานลุยตลอด เดี๋ยวงานติดข้างไหนเฮ็ดโตดอก เอาเอาไป อะอะมา เป็นไหน
คุณผู้ชมคะการเก็บอัฐิที่วัดศรีอุทัย
ตั้งแต่ช่วงเช้าพบว่ายังมีห่อผ้าดิบสีขาวบรรจุ
เท่าอัฐิของผู้เสียชีวิตที่วัด

ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยก็บอกว่าญาติญาติได้ฝากไว้
ระหว่างรอทำบุญอุทิศส่วนกุศลค่ะ
ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัยตั้งแต่เมื่อช่วงเช้า
ญาติมาทำพิธีเก็บเท่าอัฐิเช่นเดียวกัน
มีการนำถาดอาหารคาหวานน้ำดื่มขนม
ญาติญาติได้ห่อกระดูกด้วยผ้าขาว
นำลงหม้อดินที่จัดเตรียมมา

ทั้งสามเชิงตะกอนและทำพิธีทางสงฆ์
ก่อนจะนำกระดูกบรรจุใส่โกรธ
จากนั้นพระสงฆ์ได้สวดให้พร
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณผู้ล่วงลับ
โดยได้โยงสายสิญจน์ไปที่หม้อดิน
ซึ่งบรรจุเท่ากระดูกของผู้เสียชีวิตสามรายค่ะ
จากนั้นญาติได้เรียกชื่อผู้เสียชีวิตมารับส่วนกุศลในครั้งนี้
ที่วัดราชสามัคคีเนี่ย
ในศพของน้องที่สูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีพี่น้องฝาแฝดรวมอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะและนี่คือ เจ้าน้ำตาลนะฮะ
เป็นสุนัขคู่ใจของน้องฝาแฝด
คือเจ้าน้ำตาลนี่มันไม่ไปไหนเลยนะฮะ
สุนัขเพศผู้วัยสี่ปี
วันนี้ก็มาที่จุดเก็บเท่าอัฐิตั้งแต่เช้านะฮะ
นี่ครับแล้วก็วนเวียนอยู่แถวนี้
ทางครอบครัวของพี่น้องฝาแฝดที่เสียชีวิตบอกว่า
น้ำตาลผูกพันกับพี่น้องฝาแฝดมาก เล่นกันทุกวัน
นี่ฮะ เวลาน้องฝาแฝดกลับจากศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
น้ำตาลมันจะวิ่งไปรับที่หน้าบ้านทุกวัน
นี่วันนี้ก็มานะฮะมาแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ

หลังจากที่พี่น้องฝาแฝดเสียชีวิตน้ำตาลนะฮะ
มานอนที่ข้างสาราที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพทุกวัน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าน้ำตาลก็วิ่งหาน้องฝาแฝด
แล้วก็หอนตลอดคืนนะครับ
ครอบครัวเนี่ยต้องไปเรียกให้มานั่งด้วยกันนะฮะ
ขณะที่เผาร่างน้องฝาแฝดนะฮะ
หลังจากนี้ครอบครัวน้องฝาแฝดก็จะเก็บอัฐิของน้องเอาไว้หนึ่งร้อยวันก่อนนะครับ
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ
จากนั้นจะบรรจุอัฐิตามขั้นตอนตามประเพณีต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากเก็บเท่าอัฐิเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็นำมาทำพิธีตามความเชื่อของชาวอีสาน
นั่นก็คือพิธีโปรยเหรียญในเท่ากระดูก สามสิบสอง เหรียญนะคะ
โดยนายคำเต็มอายุเจ็ดสิบปีเป็นคนที่ไปช่วยงานค่ะ
ก็เป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ประเพณีของชาวอีสานการเก็บเท่าอัฐิจะแตกต่างจากพื้นที่อื่น
โดยจะนำเท่ากระดูกมาปั้นเป็นหุ่นไว้ที่หน้าเตาเผาเชิงตะกอน
จากนั้นโปรยเหรียญจำนวน สามสิบสอง เหรียญเท่ากับอวัยวะอวัยวะทั้ง สามสิบสอง ของมนุษย์น่ะนะคะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีสงฆ์แล้วก็ต้องมาเก็บเหรียญทั้งหมดกลับไปถวายวัด
คือตามความเชื่อเนี่ยค่ะถ้าทำแบบนี้ผู้เสียชีวิตจะไปเกิดใหม่
จะมีอวัยวะครบ สามสิบสอง แบบสมบูรณ์ค่ะ
การสามสิบสองเหรียญสามสิบสองเหรียญ คนมีกะมี อวัยวะครบสามสิบสอง ถ้ามีเงินก็ ถือว่าเป็นอวัยวะของของผู้ที่ตาย ยายไป ครับ ค่ะ อวัยวะก็คือ เอาไว้ตอนช่วงขณะทำพิธีสงฆ์
ฝากไว้นะแม่ท่อนี่ในดินเลย

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ทั้งหมดแล้วนะคะ
ญาติได้นำเท่ากระดูกที่เหลือไปฝังไว้ที่ป่าช้าในพื้นที่วัด
หรือนำไปลอยตามแม่น้ำแล้วแต่ครอบครัวจะพิจารณาค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเพณีทางอีสานก็คือการโปรยข้าวตอก
ซึ่งก็เป็นความเชื่อนะคะเปรียบเสมือนสัจธรรมของชีวิต
การโปรยเข้าตอกนำทางเป็นความเชื่อของคนอีสานหมายความว่า
โปรยทานมีเกิดแล้วย่อมมีตายเป็นธรรมดาเมื่อตายแล้วก็ไม่สามารถฟื้นได้อีก
เช่นเดียวกันกับข้าวตอก ที่คั่วแล้วนำมาหว่านนำมาปลูก
ก็ไม่สามารถงอกเงยได้เปรียบดั่งสัจธรรมของชีวิตค่ะ
การโปรยเข้าตอกเนี่ยนะคะในระหว่างที่เคลื่อนศพไปวัด
บางทีก็จะมีการโปรยข้าวตอกหรือข้าวสารนะคะโปรยไปตลอดทาง
คล้ายกับเป็นปริศนธรรมเตือนใจว่าข้าวตอกหรือข้าวสาร
ไม่งอกขึ้นมาฉันใด คนที่เสียชีวิตย่อมไม่อาจฟื้นคืนมาฉันนั้น
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บรรจุอัฐิใส่โกรธและเก็บเท่ากระดูกใส่ในหม้อดินแล้วนะครับ
และได้ทำพิธีส่งแล้วญาติจะนำเท่ากระดูกที่อยู่ในหม้อดิน
ไปฝังที่ป่าช้าในพื้นที่วัดนะครับ
นี่คือภาพพิธีที่วัดราชสามัคคีนะครับ
ญาติผู้เสียชีวิตนำอาธิใส่หม้อดิน
แล้วไปที่ป่าช้าหลังวัดเพื่อทำพิธีฝัง
ญาติแต่ละคนต่างช่วยกันขุดหลุมฝังนะครับ
แล้วก็จัดเตรียมอาหาร รวมถึงน้ำดื่มและนมกล่อง
ซึ่งเป็นของโปรดของเด็กที่เสียชีวิต
จุดทูบเทียนเรียกดวงวิญญาณให้มากินข้าวปลาอาหารเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบห้าศพนะครับ
เป็นเด็กที่ฝังไว้ที่ป่าช้าตามความเชื่อนะฮะ
จากนั้นได้เอาหม้อดินที่เป็นหม้อดินเผาบรรจุเท่าอัฐิ
ที่มีผ้าขาว นี่ฮะ ห่อพันเอาไว้
นำมาลงหลุมแล้วก็ใช้ไม้ไผ่เสียบจนหม้อแตก
แล้วก็โยงได้สายสินขึ้นมาก่อนจะเอาดินกลบ
จากนั้นพระสงฆ์จะชักสายสินจนขาด
ซึ่งหมายความว่าเป็นการตัดขาดกันจากโลกมนุษย์
ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ซึ่งครอบครัวของเด็กฝาแฝด ได้นำหม้อดินเผาไปฝังไว้ใกล้
กำแพงวัดที่เก็บอัฐิของคุณทวดนะครับ
เพื่อจะได้อยู่ในพบภูมิที่ดีด้วยกัน
แล้วก็ให้คุณทวดเนี่ยช่วยดูแลหลานดูแลซึ่งกันและกัน
จากนั้นแต่ละครอบครัวจะนำอัฐิกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
มีครอบครัวผู้เสียชีวิต สี่ครอบครัวนะครับ
ได้นำหม้อบรรจุเท่ากระดูกไปฝังที่วัดในหมู่บ้านตัวเองนะครับ
ส่วนก็เก็บเท่าฐานที่เผาศพไปฝังตามหัวไร่ปลายนา
ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีส่งทั้งหมดแล้ว
ญาติได้นำเท่ากระดูกที่เหลือไปฝังที่ป่าช้าในพื้นที่วัดเช่นกันนะครับ
โดยใช้ไม้ไผ่ผูกกับสายสินและต้นลิ้นมังกร
ก่อนจะกระทุ้งเข้าไปภายในหม้อจากนั้นพระสงฆ์ได้สวดนำ
และญาติ ก็ค่อยกลบปากหลุมก่อนจะดึงสายสิญจน์ออก
ซึ่งก็มีความหมายว่าเป็นการตัดขาดตัดพบตัดโลกกันแล้ว
ส่วนต้นไผ่และลิ้นมังกรเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดฝังอัฐิของลูกหลานใคร
และถ้ามีต้นไม้โตขึ้นที่หลุมนั้นก็หมายความว่าลูกหลานของเรา
จะเป็นคนดูแลต้นไม้ต้นนั้นอยู่ซึ่งเป็นความเชื่อของพื้นที่ทางถิ่นอีสานนะฮะ
ที่วัดเทพมงคลพิชัยตั้งแต่เช้านะฮะในเช้าวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิต
มาเก็บเท่าอัฐิเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับนำอาหารคาวหวานและขนมสายไหม
มาให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วยตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ทางญาติเนี่ยได้ ทำพิธี จุด ธูปปักบนอาหารก็คือขนมสายไหม เอาไปไว้ ในวัด ใช่ไหม
เพื่อให้ดวงวิญญาณเนี่ยช่วยคุ้มครองคนที่มีชีวิตอยู่ช่วยดูแลกันต่อไป